คุณผู้ชมครับในช่วงของขีดเส้นใต้เมืองไทย

ก็แน่นอนเป็นการพูดถึงเรื่องของมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท

ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นการเปิดให้มีการกดปุ่มอุทธรณ์เป็นวันแรกนะครับ
ดังนั้นติดตามรายละเอียดได้จากอาจารย์สุภาพเลยนะครับ

ปุ่ม อุทธรณ์เขาเปิดแล้วยังคะ เชิญครับ
เปิดแล้วฮะ ค่ะ เปิดแล้วนะ

มันไม่ได้มันไม่เสถียรนะครับ
อยากจะพูดเรื่อง เงินเยียวยาอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าเรื่องขั้นตอนของการกดปุ่มอุทธรณ์เนี่ย
ผมเข้าใจว่าเมื่อได้ตัวเลขแล้วเนี่ย
ที่เราได้บอกมาหลายวันว่าหลังจากนี้เนี่ย
เขาจะเข้าสู่กระบวนการที่จะให้เจ้าหน้าที่ไปพบ
ไปถึงตัวต่อตัวไปถ่ายรูปไปดูแบบฟอร์ม
ไปให้ได้รับการยืนยันว่าท่านตกงานจริงนะ
ท่านไม่ได้เป็นเกษตรกรนะท่านมารับจ้างนะ
ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเขาจะดำเนินการโดยให้เจ้าหน้าที่ไปพบ

ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะได้ตรงข้อเท็จจริง
เรียกว่าเขาปูพรมไปอันนี้ไว้วางใจได้
แต่ว่าที่จะเน้นก็คือว่าต้องเร็วครับ
ต้องเร็วต้องเร็วและต้องเร็วช้าไม่ได้
ช้าไม่ได้เพราะคนที่ไม่มีอะไรจะกิน
คนที่เขาหิวคนที่เขาอดเขาเครียด
เขาต้องมีปัญหาเฉพาะหน้าวันต่อวัน
ฉะนั้นความเร็วสำคัญที่สุด
สำคัญที่สุดเราไม่อยากให้มีข่าวที่เป็นข่าวขึ้นมาว่า
มี หนุ่มคนหนึ่งเครียด รอเงินไม่ได้เงินเครียด
ผูกคอตายอีกสองวันต่อมาเงินถึงเข้าบัญชี
หรือ คนขับแท็กซี่ที่คุณน้ำแข็งรายงานไปเมื่อสักครู่
อันนั้นเขา

เหลืออยากให้คำนึงถึงวัด

ร้อน วัดที่พระจนจนวัดจนจนพระรวย

พูดถึงอันนี้ก็ แยกวัด